กรุงเทพก่อนที่ที่ยกตัวอย่างกรุงเทพไม่ใช่อะไรค่ะ
คือก็เป็นตัวอย่างหัวเมืองสมมุติตัวเลขคนอยู่เยอะ

แต่เราไม่รู้ว่าตรวจกรุงเทพไปเรื่อยกรุงเทพเป็นยังไง
คำถามก็คือกรุงเทพนี่เป็นตัวอย่างได้ไหมคะว่า
เช่นถึงหลักร้อยภายในกี่วันแล้วต้องประกาศปิดบางจุด
ถึงถึงหลากหลายร้อยในกี่วันอาจจะต้องดูคนเข้าออกจังหวัด
คืออะไรแบบนี้กรุงเทพมันเป็นตัวอย่างได้ไหมคะ
เวลาที่รัฐบาลหรือว่า สาธารณสุขพิจารณา
ทางการแพทย์เนี่ยนะเราเรามักจะมองว่าเอ๊ะปัญหาต้นตอเนี่ยเราค้นเจอไหม
เช่นอย่างนี้ในกรุงเทพวันเมื่อตอนเย็นนี้ที่ประกาศสิบหกลายเนี่ย
ในสิบหกรายเนี่ยสามารถไล่ไปได้หมดเลย
ว่าโอเคไปเกี่ยวข้องกับสมุทรสาครกับแพร่กุ้ง
ซึ่งอันนี้จะทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วก็ดูวงรอบของคนนั้นไปเรื่อย
ถ้าสิบหกคนนี้นะฮะเป็นสิบหกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับแพร่กุ้งเลย
สมมุตินะฮะไม่เกี่ยวข้องเลยแล้วไปเกิดขึ้นในเช่นอาจจะเป็น
เหมือนกับรอบที่แล้วผับบาร์หรือเป็นสนามมวยอันนี้เรากังวลครับ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันแสดงว่ามันเราไล่ที่มาที่ไปของมันไม่ได้
แต่ตอนนี้เราไล่ได้แล้วต้องไม่ลืมนะครับในกรุงเทพเนี่ยมีคนประมาณสิบล้านคน
เพราะฉะนั้นอันนี้แค่หนึ่งต่อล้านนะแต่จำแต่บอกได้เลยนะว่า ตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น
ตรวจเยอะก็จะเจอเยอะขึ้นแต่มันเป็นวงของกลุ่มคนที่ ถามว่าคนคนที่อยู่ในกรุงเทพกรุงกรุงเทพเนี่ย
ไปซื้อไปซื้ออาหารทะเลที่ที่สมุทรสาครเท่าไหร่ผมว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพันคน
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกจังหวัดเนี่ยเร่งมือเพื่อในการค้นหา
ตรงนี้เป็นจุดใหญ่ที่เราอยากจะเน้นว่าทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ย
เราต้องการที่จะไปจับ กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับทาง สมุทรสาคร
แปลว่านะคะถ้าตราบใดต่อให้ตัวเลขขึ้นขนาดไหนก็แล้วแต่
แต่ตราบใดถ้าหาจุดเชื่อมโยงเจอ ไม่ถือไม่ถือว่าน่ากังวล
คุมง่ายถ้าเราเจอปั๊บเราก็คุมง่าย
แต่ถ้าแต่ถ้าเอาใหม่ต่อให้เชื่อมโยงกับแพร่กุ้งนะคะ
แล้วก็เป็นวงถัดไปถัดไปแล้วแล้วเยอะขึ้นหลายร้อยล่ะคะอาจารย์
เราไม่เราคงไม่ยอมให้มันเป็นวงที่สามที่สี่เหมือนอย่างที่
อยู่ในอยู่ในกลุ่มแรงแรงงานจนกระทั่งมาเป็นเจ้าของแพร่นะฮะ
เราคงจะไม่ไม่ยอมเพราะ บอกตรงว่าแรงงานเนี่ย
ส่วนใหญ่อยู่ในนั้นเนี่ย การเข้าไปตรวจค้นเนี่ยค่อนข้างยาก
ยากเพราะอะไรนะก็เขาไม่ป่วยอะ เขาไม่ป่วย มีการมองย้อนหลังไปว่า
เอ๊ะกลุ่มแรงงานเนี่ยกลุ่มนี้ เอ่อเริ่มมีเชื้อเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มแรงงานเนี่ย
นานสักเท่าไหร่ละ น่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆนิดหน่อย
แสดงว่าจะต้องมีพวกแรงงานเพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับตอนช่วงที่พม่าเนี่ย
เขาเองก็มีการระบาดค่อนข้างหนักนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย
เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ต้นสายปลายเหตุ อาจารย์ถ้าสมมตินะคะถ้าสมมติเรา
เรามองว่าเหตุที่เราเจอที่สมุทรสาครมาจากแรงงานเพื่อนบ้าน
จำเป็นไหมคะที่จังหวัดซึ่งยังไม่มีรายงานผู้ป่วยเลย
จะต้องไปตรวจหาแรงงานเพื่อนบ้าน ในชุมชนที่มีแรงงานเยอะค่ะ
จำเป็นไหมคะ ทำอยู่แล้วครับ อ่าซึ่งยังไม่พบ อ่าจังหวัดต่างต่าง
นี่ทำอยู่แล้วค่ะนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีเรื่องนี้ปั๊บเนี่ย
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะ ผมว่าทุกจังหวัดเขาเปิดสวิตช์หมด
สวิตช์หมดแล้วแล้วก็คำถามก็คือว่าแรงงานจากจากพม่าเนี่ย
มีจังหวัดไหนที่ไม่มีบ้างมีไหม น้อยมากส่วนใหญ่ไปถึงหมดแล้วนะครับ
พอไปถึงหมดเขาก็ดูความเสี่ยงที่สุดก่อนเช่น เอ่อ คนไทยที่เกี่ยวข้องกับ
พวกค้าสัตว์ น้ำทะเลนะฮะเช่นพวกแพปลาแพกุ้งทั้งหลาย
หรือแรงงานเนี่ยเขาก็อาจจะสุ่มตัวอย่างมาตรวจ
ก็จะมีการคุยถามบ้างว่าเอ๊ะคุณไปเกี่ยวข้องกับทางนู้นไหม
ถ้าเกี่ยวข้องปั๊บตรวจแน่ แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องเลยก็อาจจะสุ่มตัวอย่างไปเรื่อยๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ที่เราต้องเตรียมรับไว้เนี่ยเวลาสบคแถลงเนี่ย
จะเห็นตัวเลขยังคงขึ้นอยู่อาจจะ ในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะขึ้นเร็วหน่อย
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตกใจ ไม่ตกใจครับ
อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะเราพูดถึงเรื่องแพ้กุ้ง
ลูกต่อเนื่องก็คือคนไม่กล้ากินอาหารทะเลไม่เอางี้ไม่กล้ากินสัตว์น้ำด้วยอะ
ไม่ต้องเช็คด้วยว่ามาจากจังหวัดไหนนะคะคือไม่กล้ากินสัตว์น้ำแล้ว
ตอนนี้คำถามคือตกลงให้ทำตัวยังไงคะ
ครับยังกินได้นะครับอันนี้ขอยืนยันถ้ากินไม่ได้ส่งมาให้ผมหน่อยนะฮะ
ไม่ได้พูดเล่นเนอะ ไม่ได้พูดเล่นเลยครับส่งมาให้เลยครับนะฮะ
อันที่หนึ่งคือ สัตว์น้ำเหล่านี้เนี่ยนะครับคุณก็ต้องรู้ว่าเออ อาจจะ
เวลาซื้ออาจจะถามแหล่งที่มา และที่มาจากตรงบริเวณที่เขาระบาด
ก็ไม่เป็นไรนะครับ เชื้อที่สมมติติดอยู่ที่สัตว์น้ำ
ไม่กระเด็นเข้าหน้าเข้าปากเราเพราะทุกวันนี้เนี่ย
เราจะต้องใส่มาสอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ข้อที่สองคุณไปสัมผัสจับต้องล้างมือ น้ำบวกสบู่เนี่ย
สามารถฆ่าเชื้อเหล่านี้ได้ภายใน ห้าถึงสิบ วินาที เชื้อตายหมด
ถามแบบคนขี้กลัวว่าเวลาล้างมันกระดงกระเด็นขึ้นหน้าเข้าจมูกเข้าปากเข้าตา
คุณก็เอาหน้าหลบเนี้ยอย่าไปไล่ครับอย่างเงี้ยนะ ก็คือความหมายของอาจารย์ความหมายก็คือว่า
ถ้า แม้ว่าสัตว์น้ำที่เราซื้อจะเกี่ยวข้องกับพื้นที่ซึ่งเกิดการระบาด
แต่ว่าไอ้การทำความสะอาดเนี่ยก็แค่ระวัง ครับ แล้วคือพอสุกก็คือจบอย่างนี้ใช่ไหม
นี่จบเลยเพราะเชื้อตัวนี้เนี่ยทนความร้อนเนี่ยไม่เกิน
อันนี้เป็นสองสามร้อยแป๊บเดียวตายหมดไม่มีเหลือ
ก็คือจบที่กินสุก แล้วก็ระวังตอนล้างแค่นั้นแหละอะ ครับ
ขอเตือนนิดเดียวเท่าเองร้านอาหารต่างเนี่ย
เมนูที่เกี่ยวข้องกับกุ้งกับเกี่ยวกับกุ้งนะฮะ
ที่มีโอกาสเป็นได้ก็คือเช่นกุ้งผ้า น้ำกุ้งแช่น้ำปลา
ที่บอกว่าพอแช่น้ำปลาบีบมะนาวแล้วเนี่ยมันจะขาวเนี่ย
มันจะสุกฮะแต่ขอโทษทีนะครับมันมันเป็นเอ่อ
การทำปฏิกิริยาระหว่างกรดกับไอ้เนื้อกุ้งเมนูเหล่านี้เนี่ย
ตอนนี้เนี่ยงดไว้ก่อน เมนูอื่นที่ปรุงสุกแล้วได้หมดครับ
สุกดิบไม่เอาตอนนี้ อย่าเลยครับ
คือยังไงสุขรอดสรุปแบบนี้ได้ไหม
ถ้ากินสุกรอด ไม่มีปัญหา ต่อ แน่นอน ครับไม่มี
ให้มาจากจุดที่มีการระบาดก็ตาม
พูดแบบนี้ได้ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นกินสุกไม่มีปัญหา ได้เลยครับ
อันนี้พูดถึงสัตว์น้ำแบบอื่นด้วย อาจารย์คำถาม
มันใกล้ปีใหม่เอาเอาเอาก่อนเบรกนิดนึงคือใกล้ปีใหม่คือเราต้องยอมรับนะคะ
ว่าทั้งปีเราเราพังภาพกันไปหมดเลยเนี่ยนะคะแล้วมันมันคงจะเป็นช่วงวาระที่แบบครับ
จะได้เงินช่วงนี้ ร้านอาหารธุรกิจเกี่ยวข้องลูกจ้งลูกจ้างเนาะอาจารย์
เหมือนพรมลิขิตแกล้งคนไทยพอใกล้สงการก็เกิดเรื่อง
เรากำลังจะหยุดสงการสงการนี่เปรียบเสมือนตอนนี้ประเทศต่างเนี่ย
แต่ฝรั่งเขานะคริสต์มัสนี่สำคัญมากเลยนะครับ
ปรากฏว่าคริสต์มาสตอนนี้หลายประเทศนี้ต้องหยุดนะครับ
อันนี้ก็สงการค่ะพอเราจะกำลังจะหยุดยาวนะครับ
เมื่อประมาณเดือนต้นต้นเดือน นะสี่ห้าวันนะ ก็เกิด กรณีเชียงราย นะครับ
นี่กำลังจะหยุดปีใหม่ก็เกิดกรณีสมุทรสาครนะครับ
ต้องยอมรับครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นคำถามคือว่าเรายังเที่ยวได้ไหม เที่ยวได้ไหมเที่ยวได้ครับ เที่ยวได้ไหม
เพราะฉะนั้นถ้าเที่ยวได้เราก็ไปในพื้นที่ที่มันโล่งแจ้ง
สมมุติว่าถ้าตอนนี้นะทางเหนือนะครับ
บรรยากาศของทางเหนือเนี่ยที่เป็นอากาศบนภูเขาเนี่ย
โอกาสติดต่อน้อยมากถ้าเรามีมาสใส่สักอย่างเนี่ยสบายเลยนะครับ
โอกาสติดน้อยมากเราก็จะไม่ไปไปในที่ที่อับชื้นนะครับ
ในที่แออัดนะฮะอย่างเช่นเข้าไปร้านอาหาร
เราก็พยายามหาร้านอาหารที่โล่งแจ้งโอกาสที่จะติดต่อเนี่ยนะก็น้อยลง
ผับบาร์อาจารย์ผับบาร์ร้านอาหารตอนกลางคืนอะ
ผับบาร์นี่ก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
คนระดับผมอย่างนี้คงคงคงจะไม่ไปแล้วก็กินอาหารร้านโล่งแจ้ง นะครับ
ปากใต้นี่ถามว่าตอนนี้ชายทะเลเนี่ยอาหารทะเลต่างเนี่ยกินได้ไหม
กินได้เลยไม่มีปัญหานะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกแล้วปรุงสุก
เพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวนี่ยังได้อยู่
แต่ระวังตัวนะครับระวังตัว
เรื่องเกี่ยวกับการอยู่ในชุมชนคนเยอะ
นะครับการใส่หน้ากากการล้างมือบ่อย
อันนี้ยังเป็นมาตรการอยู่นะแต่ ยืนยันว่ายังเที่ยวได้
แล้วก็อาจจะมีการกำหนดสีนะคะและอาจจะมีผลต่อในช่วงสัปดาห์ท้ายปี
ต่อต้นปีอาจารย์บอกคร่าวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ

จะคุยกับนายกแบบไหนจะได้เตรียมใจไว้รับผลประชุมพรุ่งนี้ค่ะ
ข้อหนึ่งผมคงไม่มี อำนาจในการตัดสินใจที่จะคุยแบบไหน

ในกองบกเราก็เถียงกันนะว่าเราควรใช้คำไหน
เพื่อให้เข้าใจตรงที่สุด ไม่ตกใจเกินไป ครับ

ซึ่งคิดว่าจะเกิดขึ้นช่วงปลายปีต่อต้นปีไหมคะ
ประเภทแบบไม่ให้เข้าออกพื้นที่นะคะ
ถ้าเรายังจำได้นะครับตอนช่วงที่ตุดจีนเมื่อตอนปีที่แล้วเนี่ย
คือปิดหมดเลยคนเดินถนนเนี่ยก็ไม่ได้
คนจะให้ออกมาแค่ซื้อของกินเนี่ยได้แค่อาทิตย์ละสองครั้งเท่านั้นเอง
ร้านอาหารที่อยู่ในห้องแอร์ต่างคุณก็ต้องมีมาตรการ
เพราะฉะนั้นถามว่าจะกลับไปเหมือนเดิมไหมนะครับกลับไปเหมือนถ้าเผื่อความเห็นของผมนะอันนี้ต้องถามต้องบอก

ว่าคงจะมีมาตรการเฉพาะจุดเฉพาะที่เฉพาะจังหวัด
เฉพาะจังหวัดเฉพาะที่คงจะไม่ทำแบบทั่วไปหมดเลย
เพราะเราได้ประสบการณ์มาแล้วจากตอนเดือนมีนาเมษาพฤษภา
ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นก็เราก็เห็นว่าผลกระทบมันเยอะมาก
เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมกัน
ซึ่งแปลว่าเปิดปิดการเข้าออกเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่อยู่ดีก็

ประเทศต่างตอนนี้หลายประเทศเนี่ย
เกาหลีนะฮะเกาหลี
เพราะฉะนั้นฉันใช้คำใหม่ดีกว่าคือการจะล็อกดาวน์แบบอย่างหนัก
เข้มงวดในพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ยคือไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
แต่คงจะไม่ได้ง่ายนัก เพราะมันต้องประเมินอย่างอื่นด้วยไม่ได้
งั้นอย่างนี้เราคุยกันวันนี้เนาะอาจารย์เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังไงวันนี้เบื้องต้นขอบคุณอาจารย์ทวีอีกครั้งค่ะ

อุตส่าห์ไม่อยากเจออาจารย์ทวีแล้วนะกลับมาเจอกันรอบปลายปี